หัวหน้า มีคนมาหาจ้ะ
ใครเหรอครับ เราเองดอน เฮ้ย เฮ้ยตอง โอ้ย
คิดถึงจังเลยอะ โอ้โหสบายดีไหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน
มาถึงทำไมไม่บอกเดี๋ยวจะไปรับ นี่ อุ้ยไม่เป็นไรเลย
ใครล่ะจ๊ะ สวยมาก คุย เออว่ะ
สวยจริงๆด้วยแหละพี่แต่ดูไปดูมาเนี่ย

คุ้นๆแล้วเนี่ย เคยเห็นในทีวีอะ แม่ช่องไทยรัฐทีวีไงแม่ ที่รายการตลอดข่าว อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ใช่
น้องใบหม่อนใช่ไหม ใบตองค่ะใบตอง ไปแล้วมาแต่

ฉัน อย่างฉันอย่างฉัน จะเอาอย่างนี้จะเอา

เจ้าชู้นักนะ หว่านเสน่ห์ไปเรื่อย

โอ้ย อีอากับใบตองเก่งนักนะ

นะลูกนะอย่าอย่าโอ๊ยตายแล้ว

อย่าบอกนะว่าเรื่องใบตองอีกแล้ว

กันเลยไป

ไหนพอดูที่ลูกอุ้ย โอ้โห สามหมื่นเลยลูก ทำไมเงินเดือนเยอะจังอะ โอ้โห อุ้ยเงิน

สำหรับเด็กจบใหม่นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะ ไหนแม่ดูซิ
ถ้าหัวหน้าจะคิดถึงฉันอะ ฉันไม่ว่านะ
จริงเหรอครับ ถ้างั้นผมจะคิดถึงคุณปอยทุกวันทุกเวลาเลยนะครับ
มีใบตองอยู่แล้ว แล้วจะมาคิดถึงฉันทำไมคะไอหัวหน้า หลอกให้รู้สึกดีหรือไง
ถ้าผมคิดถึงคุณปอย แล้วคุณปอยไม่ว่า ผมขอคิดถึงคุณปอยทุกวันเลยนะครับ
อยากคิดถึงก็คิดถึงไปสิ ฉันห้ามอะไรไม่ได้นี่

เอ้า หัวหน้าดอนนี่หว่า พาสาวมาด้วย
ถ้าทางหัวหน้าจะมากับแฟนนะพลอย
ต้อม กินอันนี้สิ น่ากินนะ
อร่อยมากเลยปอย ทำไมปอยน่ารักอย่างนี้อะ
ต้อมใจคอไม่ค่อยดีเลยอะ

ก็หัวใจมันเต้นเป็นจังหวะตึกตักตึกตักเหมือนไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยปอย
ตอมอะน่ารักที่สุดเลย
ย

กลับกรุงเทพก็ดีเหมือนกัน อยู่ไปก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร
ไม่มีใครรักฉันเลย ทุกคนเอาแต่รักใบ
เราสองคนเป็น

ใครเป็นแฟนกันนะ

ไอ้ถัง พ่อจะทำยังไงดีวะ

พี่ถึงปั๊มสายฝนจ้า พี่จะไป
พี่ชอบสายฝนใช่ไหม ใช่ไหมพี่ ดอนบ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง